คงคงไม่ใช่มั้งคะคงจะตีความกันเลยเถิดไปเพราะว่าที่ท่านพูดท่านก็ไม่ได้พูดแม้แต่คำว่าถวายสัตย์นะคะบนเวทีท่านพูดแต่ว่า ประเด็นอะไรก็ดีที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญท่านก็จะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ก็เพียงแค่นั้นเองแต่การรับผิดชอบเนี่ยคงจะมีรายละเอียดที่ท่านได้เตรียมการเอาไว้แล้วซึ่งเดี๋ยวสื่อมวลชนก็คงจะได้รับทราบในรายละเอียดต่อไปนะคะแต่ไม่ ไม่ได้ไปถึงที่ตั้งข้อสงสัยกันว่าท่าน
จะลาออกแน่นอนอันนี้ไม่มี เรายังประชุมหารือกับท่านกันอยู่ทุกวันเมื่อวานที่ลงไปพื้นที่ยะลาก็ยังวางแผนที่จะทำสิ่งต่างๆที่จะเกิดประโยชน์กับพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้แล้วก็ท่านยังบอกว่าในกรุงเทพในภาคอื่นๆก็อยากจะมาวางแผนเข้าไปดูแลกันคือยังวางแผนเรื่องงานกันอยู่เลยไม่มี
สื่อมวลชนอาจจะกังวลเพราะเห็นท่านกล่าวอย่างนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าท่าน เพลียๆด้วยมั้งคะเหนื่อยเมื่อเมื่อวานก็ลงพื้นที่ตลอดทั้งวันแล้วก็ป่วยอยู่ด้วยนะคะท่านก็อาจจะพูดสั้นๆไปนิดนึง
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีถอดใจใดๆทั้งสิ้นค่ะอย่างที่เรียนก็ยังวางแผนทำงานกันอยู่ทุกวันนะคะ
ท่านก็ ท่านท่านนายกเตรียมการไว้แล้วนี่พอจะชี้แจงคร่าวๆได้ไหมครับว่าเตรียมการอะไรไว้ ขอขอให้ท่านเป็น
ผู้พูดเองดีกว่าแล้วก็เปิดเผยเองดีกว่านะคะก็มีรายละเอียดที่ท่านก็ยังไม่ได้บอกกับใคร
ท่านบอกว่าท่านรับผิดชอบได้ไม่ต้องห่วงท่านก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลเอง
ยังไม่มีกำหนดเวลาค่ะก็รอใจเย็นนิดนึงแต่คลี่คลายได้ไม่มีปัญหา นะคะ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยเถิดกันไปถึงประเด็นที่สงสัยกัน

ก็ฝากทำความเข้าใจกับประชาชน
ไม่ต้องกังวลนะคะท่านนายกยังอยู่
วันนี้ป่วยแค่นั้นเองเพราะว่าทานทุเรียนเยอะเมื่อวาน
ไม่มีค่ะไม่มียังไม่มีใดอย่างนั้นทั้งสิ้น
อย่างที่เรียนยังสั่งการเรื่องงานอยู่ทุกวันเลยค่ะ
เป็นไปได้ไหมคะที่จะตัดสินใจคนเดียวโดยที่ยังไม่ได้บอกกล่าวทางองค์กรปกครอง
ไม่น่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นแน่นอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ